ท่านผู้ชมครับใครเคยไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแม่เมยที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากบ้างครับ
ที่นั่นมีดอยม่อนคลุยค่ะนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ
แล้วก็พลัดตกลงไปอืมเสียชีวิตนะฮะกว่าจะเอาขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โห
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานพอสมควรนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทางญาติญาติเนี่ยได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะครับ
แต่ว่าบ้านเกิดของเขาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะฮะ นายคมสรรสวนเศษอายุสามสิบปีนะครับ
คุณพ่อบอกยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีลูกชายคนเดียวภรรยาก็เสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
นี่มาเสียลูกชายอีกลูกชายเพิ่งอายุสามสิบปีเท่านั้น นายคมสรรเนี่ย
พ่อบอกว่าไปกับเพื่อนไปกันสิบสี่คนนะทำงานอยู่แถวฉะเชิงเซานะครับ
ไปกันสิบสี่คนไปท่องเที่ยวชมธรรมชาติไปชมทะเลหมอก
ในอุทยานแห่งชาติแม่เมยอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปพักกลางเต็นท์บนดอยม่อนคลุยเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายน
แล้ววันนั้นนายคมสรรกับเพื่อนเนี่ยก็เดินลัดเลาะไปเพื่อจะไปถ่ายภาพที่ผากะลิปู
ผากะลิปูบนดอยม่อนคลุยผากะลิปูนี่เป็นภาษากะเหรี่ยงนะฮะแปลว่าช่องลมนะครับ
ห่างจากจุดกลางเต็นต์เจ็ดกิโลเมตร ขณะที่นายคมสรรกับเพื่อนๆกำลังสลับกันถ่ายรูปอยู่เนี่ยนะครับ
นายคมสรรช่วงนั้นเหยียบพลาดฮะพลาดแล้วเสียหลักตกหน้าผาซึ่งสูงชันประมาณสองร้อยเมตร
เพื่อนก็ตกใจนะฮะพยายามจะช่วยกันก็ต้องเดินเท้าออกมาจากจุดเกิดเหตุ
มาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยค้นหา
กว่าจะมาเจอฮะก็พบว่าเนี่ยครับลักษณะแบบนี้ฮะนายคมสรรเสียชีวิตแล้วตอนที่ตกลงไปนะครับ
ติดค้างอยู่บนต้นไม้ซึ่งสูงจากยอดหน้าผาไปอีกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตร
นี่คือภาพจริงนะครับตอนที่ ไปเอาศพเขาออกมาจากจุดที่ตกลงไปนะครับ
ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปนะครับใช้เวลาอยู่สิบชั่วโมงนะฮะ
ถึงเอาขึ้นมาจากผาที่ตกลงไปได้นะครับ ยืนถ่ายรูปจากบริเวณ
จุด จุดข้างล่างเนี่ยครับแกลงลงไปยืนอยู่ข้างล่าง แล้วก็ เหยียบพลาดพลั้งตก
ลงไปลึกในเหวลึกประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมง

เหลือนะครับเพื่อที่จะนำร่างของนายคมสรรขึ้นมาจากผาที่ตก
ลงไปนะครับ นี่ฮะ มันชันมาก นะครับ แล้วเหยียบหินแล้วพลาดตก ใช่ค่ะ
ลงไปนะฮะใช้เวลาสิบชั่วโมงได้นะครับ ถึงจะนำร่างขึ้นมาได้ต้อง
ใช้เชือกหย่อนนะฮะแล้วก็ไปผูกแล้วก็เอาขึ้นมานะครับท่าน
ชมครับ คือคุณพ่อของนายคมสรรเนี่ย บอกว่านายคมสันเนี่ยไปเที่ยว
เพื่อนธรรมชาติที่นั่นสวยนะฮะสวยแล้วมีจุดชมวิวจุดหน้าผาให้
กางเต็นต์ให้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะจังหวะเหยียบแล้วก้าวพลาดลงไป
นะครับ เจ้าหน้าที่ต้องบินสองรอบนะฮะ กว่าจะหาจุดลงแล้วก็ไปรับ ค่ะ
ศพไปเอาศพขึ้นมาได้นะครับ นี่ฮะช่องเขาแล้วช่วงนี้ลมแรง
ด้วยนะครับก็เตือนกันไว้เลยนะฮะเผื่อใครไปเที่ยวช่วงนี้อากาศ
กำลังหนาวเย็นแล้วไปเที่ยวดอยกันเยอะเที่ยวเขากันเยอะ ต้องระวัง
นะคะ นี่นะครับ คุณพ่อของนายคมสรรผู้ตายเนี่ยบอกว่านายคมสัน
พ่อที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเสียชีวิตตอนที่นายคมสรรเรียนจบปวสนะครับ
พอเรียนจบแล้วไปทำงานอยู่ที่โรงงานในฉะเชิงเซา เพิ่งจะ
กลับมาบ้านมาจัดงานวันเกิดอายุครบสามสิบปีเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน
ก่อนจะไปเที่ยวกับเพื่อนเมื่อสิบพฤศจิกายนวันเกิดเหตุ
นี่คือภาพของนายคมสรรนะฮะ คือวันที่ กลับมาที่บ้านมาจัดงานวันคล้ายวันเกิด
ก็บอกกับพ่อว่านัดเพื่อนจะไปปีนเขากัน
เนื่องจากลูกชายเป็นคนรักธรรมชาติชอบเดินป่าชอบปีนเขา
แต่มันก็มีลางบอกเหตุอยู่เหมือนกันคุณพ่อบอก
นี่คือภาพที่เขาไปกางเต็นต์นอนกันนะฮะ
คือก่อนที่ลูกชายจะเดินทางกลับจากบ้านที่พิจิตร
เพื่อจะไปฉะเชิงเซาที่ที่ทำงานแล้วจะไปกับเพื่อนไปเที่ยวกันเนี่ย
ก่อนจะกลับไปลูกชายมากอด มากอดพ่อ ค่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ยถ้าผมตายไปพ่อก็สบายนะ
เพราะผมเนี่ยทำประกันเก็บเอาไว้ให้แล้ว
พ่อบอกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุฮะที่ลูกบอกในวันนั้น
เมื่อก่อนไปเขานี้ก่อนเขาก็ไปมาอีกที
ผมก็บอกว่าอย่าไปเลยมันอันตราย
เขาก็บอกว่าเขาอยากไปเที่ยวครับ
ก่อนที่วันเกิดผมผมไปหาเขาที่ฉะเชิงเซา
เขาบอกว่า ว่าพ่อเขากอดสักหน่อยเถอะ
บอกกอดอีกสักทีอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ให้เขากอดครับเขาพูดกับเพื่อนเขาว่า
ว่าเขามาเที่ยวเนี่ยกูตายก็ไม่เสียดายแล้ว
กูเที่ยวคุมแล้ววันพอวันนั้นนะครับ
วันที่เกิดเหตุนะครับเขาบอกกับเพื่อนเขา
ศพนายคมสรรจะ สวดอ
ทำศพถึงสิบสี่พฤศจิกายนวันเสาร์นะครับ
ปนกิจศพอาทิตย์สิบห้าพฤศจิกายน
ท่านผู้ชมครับธรรมชาติความสวยงามของที่นี่นะครับ
อุทยานแห่งชาติแม่เมยที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะฮะ
จุดนี้คือจุดดอยม่อนคลุยที่เขาจะไปกางเต็นท์
ชมทะเลหมอกชมธรรมชาติกันนะครับ
ห่างจากตรงนี้ไปเนี่ยเดินลัดเลาะไปสักประมาณเจ็ดกิโลเมตร
จะมีผากะลิปูเป็นภาษากะเหลี่ยงที่เรียกว่าช่องลมนะฮะ
ตรงนี้ฮะที่เขาจะไปถ่ายรูปอะไรกันนะครับ
บรรยากาศเนี่ยสวยนะในช่วงเวลาแบบนี้ อากาศเย็นด้วยนะคะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะฮะคุณเขียนมาสอนใช่ไหม
จุดที่เป็นหน้าผาจุดชมวิวเนี่ย

โอ้โหเหยียบพลาดนิดเดียวก็ร่วงฮะใช่